เรามักเข้าใจว่าเรือนไม้ยกพื้นสูงเป็นสัญลักษณ์ของคนไทย
แต่เรือนไม้ยกพื้นสูงเช่นนี้มีกระจายอยู่ทั่วไป
ตั้งแต่เมลานีเซียและอินโดนีเซีย
ข้ามเส้นศูนย์สูตรไปจนถึงญี่ปุ่น
ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมทางความคิดใน
ก่อสร้างร่วมกันของผู้คนในพื้นที่นี้
โดยเหตุผลของการสร้างเรือนยกพื้นสูง
นอกเหนือจากการคำนึงถึงความปลอดภัยจากสัตว์ร้าย
การระบายอากาศที่ค่อนข้างร้อน
และการใช้ใต้ถุนเป็นที่ทำงานและเก็บเครื่องใช้ต่างแล้ว
ต้นเหตุหลักสำคัญที่ทำให้มนุษย์สร้างบ้านยกพื้นสูง
ก็เพราะถิ่นฐานเดิมของเรามีลักษณะสะเทินน้ำสะเทินบก ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา